เวลามีข่าวแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีข่าวออกมาว่า
ชาวบ้านเขาเห็นดวงไฟประหลาดก็จะไปโยงกันไงคุณ
ว่าดวงไฟประหลาดนี้เป็นกระสือหรือเปล่า
ทีนี้เรื่องแบบนี้มันจะต้องมีการพิสูจน์ต้องมีการตรวจสอบ
ดวงไฟนี้เคลื่อนที่เร็วมากเลยนะเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
แล้วแบบหลายคนเห็นแล้วก็เอ๊ะดวงไฟประหลาดนี้นี่คืออะไร
ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านก็ไปตรวจสอบ
เพื่อหาข้อได้จริงในเรื่องนี้แล้วคือตอนนี้

ดวงไฟที่เห็นมันเป็นอะไรกันแน่
แล้วก็เขียนบอกว่าพบดวงไฟประหลาด
อยู่บนต้นไม้หลังกระท่อมก่อนวันพระหนึ่งวัน
คือนี่ไงชาวบ้านเขาจะบอกคืนวันโกน
คืนวันพระจะเจอลักษณะแบบนี้
แล้วในโพสต์ก็บอกว่าคืนนี้เจออีกสองดวง

แฟนเราส่องไฟไปที่ดวงไฟสองดวงนั้น

แต่อีกดวงนึงยังอยู่บนต้นไม้
แล้วเหมือนดวงไฟจ้องมองมาที่เราทั้งสองคน

แววตามันช่างน่ากลัวเหลือเกิน

เขาบอกแบบนี้แล้วก็บอกว่า
บอกว่ากูจะอยู่ในรายได้อีกไหมนี่
กูย่านแล้วคือเหมือนกับกลัวแล้วอะ
มีข้อความอีกด้วยนะบอกว่าเวลาประมาณตีหนึ่ง

ซึ่งตรงกับวันพระใหญ่แล้วก็เป็นวันศาสตร์จีน

มีการโพสต์คลิปดวงไฟประหลาดพร้อมกับข้อความ
บอกว่าไม่กล้าเข้ามาใกล้กระท่อมแล้วสิ
ลอยแม่งอยู่เหนือต้นไม้เอากับมันสิกูละยอมใจ
คืนนี้วันพระเก็บภาพมาฝากได้แค่นี้
ถ่ายนานไม่ได้กลัวมันคืออะไร

พอเห็นแบบนี้ค่ะคนก็วิพากษ์วิจารณ์
แล้วพอช่วงเย็นเมื่อวานเนี่ยนะผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ก็ไปพร้อมกับผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านคือผู้ใหญ่มาลัยทอง สายอยู่อายุห้าสิบเก้าปี แต่ชาว บ้านเราก็กลัว
เป็นผู้ใหญ่บ้านเขาน้อยที่อำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์
แล้วมีชาวบ้านไปด้วยนะมีนักข่าวไปผู้ใหญ่บ้านไป
ชาวบ้านไปแล้วก็ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่กระท่อม

แล้วรอบนั้นเนี่ยนะมีภูเขาล้อมรอบ
ไปเจอกับผู้ใช้เฟซบุ๊กที่เขาโพสต์แหละ
เป็นผู้หญิงอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี

แต่ว่าผู้หญิงที่เขาโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ย

ไม่ยอมออกมาพบผู้ใหญ่บ้านแต่ให้ข้อมูลนะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงกลางดึก
คือวันที่สองที่ผ่านมาเนี่ยแหละมาเข้าห้องน้ำ
แล้วก็เลยบอกแฟนเธอมาเป็นเพื่อนฉันหน่อย
จังหวะนั้นเนี่ยเหลือบมองไปแล้วก็เห็นแสงไฟ
เป็นไฟแบบวูบวาบวูบวาบลอยไปมาอยู่เหนือต้นไม้หลังกระท่อม
แฟนก็เลยตัดสินใจเอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
แล้วก็ลองดูซิว่าเอ๊ะถ่ายคลิปเนี่ยจะถ่ายติดไหม
ปรากฏว่าถ่ายติดดวงไฟดวงนั้นจริงค่ะ
เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
แต่ก็สงสัยแหละตอนนั้นยังคุยกันอยู่เลย
ว่าเป็นแสงอะไรอะส่วนตัวเธอเองก็รู้สึกกลัวนะ
แต่ก็ยังต้องอยู่ที่กระท่อมตรงนั้นต่อไป
ก็แหมมันเป็นที่ทำมาหากิน
คิดแบบนี้เลยนะต่างคนต่างอยู่ได้ไหม
ถ้าเกิดว่าดวงไฟนั้นเนี่ยมันจะเป็นสิ่งลี้ลับจริง

ฉันไม่ได้ไปลบหลู่ฉันไม่ได้ไปรบกวนอะไรต่อกันกับเธอนะ

เธอก็เลยมีการนิมนต์พระมาทำบุญที่บ้าน

ชาวบ้านที่เขาเคยออกมา ดักหนู กลางค่ำกลางคืนเนี่ยเคยพบเห็นลง ไปดูเลยค่ะ

ทุกวันนี้มันก็ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้
ดวงไฟประหลาดที่พบมันคือดวงไฟอะไรกันแน่

ออกหากินช่วงคืนวันโกนคืนวันพระ
ชาวบ้านเองที่เขาเชื่อเรื่องนี้นะคุณผู้ชมเขาก็หวาดภาวะ
ชาวบ้านหลายคนพอช่วงพบค่ำช่วงโพลเพลย์
รีบปิดประตูปิดหน้าต่างก่อนเลยเพราะเขากลัวไง
แต่ชาวบ้านบางคนก็ป้องกันไว้ก่อนเอาพระเครื่องมาห้อยติดตัว
เพื่อป้องกันผีกระสือป้องกันพูดผีปีศาจ
จริงเวลาที่เราเล่าข่าวนี้มันก็มีสองมุม
บางคนก็อาจจะไม่เชื่อแต่บางคนก็จะคอมเมนต์มาว่าเนี่ย
เคยเห็นที่บ้านมันเป็นแบบนี้แบบนี้เขาร่ำลือกันมา
ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายว่าเป็นดวงไฟกระสือ